กันที่เรื่องหัวร้อนอีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะ

ซี่ก็จอดรับเสร็จปุ๊บกำลังจะขึ้นไป
จู่ผู้ชายคนหนึ่งเปิดประตูแท็กซี่แล้วก็กระนำต่อยต่อยต่อย

แล้วคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วคนก็ต้องไปช่วยห้ามแล้วก็ช่วยแยกออก
ไปดูซิว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงครับ
คุณผู้ชมน่าจะพอเดาเหตุการณ์ออก ใช่

จอดแล้วคันที่ตามหลังมาก็เบรกไม่ทัน

ผู้โดยสารน่าจะเรียกและจอดกระทันหัน
แล้วคันหลังมาแล้วแบบเบรกแบบเหมือนจะชนอะไร
แบบโมโหว่าทำไมจอดแล้วไม่ยอมเปิดไฟก่อน

แล้วเปิดประตูต่อยต่อยต่อยแล้วพูดมึงจอดมึงเปิดไฟไหมอย่างนี้ฮะ

ลูกที่ไปกับผู้โดยสารวันนี้ร้องไห้ตกใจ

ดูเดือดเลือดพลาดมากเลยครับนะฮะคนผู้ชายเสื้อเหลืองนี่โอ้
ไม่รู้ไปเกรี้ยวกราดโมโหอะไรมากขนาดนี้ต่อยแบบไม่ยั้งเลย
แล้วตะโกนพูดอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินครับ

แถวรัชดาซอยสี่นี่เองห้วยขวางกรุงเทพ
ผู้โดยสารเขาส่งคลิปนี้ร้องไปยังเพจดัง
เธอบอกว่าเธอพาลูกสองคนอายุสองขวบกับเจ็ดขวบไปเที่ยวห้าง
ก็เดินออกไปแล้วก็ไปโบกแท็กซี่สีส้มอันนี้โบกปุ๊บ
เขาก็จอดรับตามปกติ นะอะขึ้นไปนั่งบนรถเสร็จสับปุ๊บ
ตัวเธอกำลังจะพับรถเข็นลูกใส่กระโปรงด้านหลัง
สักพักผู้ชายคนนี้เสื้อเหลืองวิ่งมาวิ่งมาทุบทุบเปิดประตูต่อยต่อยต่อย
ว่าทำไมไม่ยอมเปิดไฟมึงจอดแล้วมึงเปิดไฟกระพริบไหมอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็ปรีเข้าไปต่อยแบบนี้ทำให้เธอกับลูกแบบลูกตกใจลูกร้องไห้เลย
ทำยังไงทำไม่ถูกก็ต้องลงมาก่อน
พยายามตะโกนห้ามแล้วอ้อนวอนให้หยุดแล้วเขาก็ไม่หยุดครับ
ไม่ฟังใครเลยทำร้ายคนขับแบบนั้น
สุดท้ายพลเมืองดีที่เห็นก็ต้องเข้าไปแยกอุ้มเขาใช้คำว่าอุ้มเลยนะ
อุ้มชายเสื้อเหลืองออกมาจากรถแท็กซี่เลยเพราะเขาไม่ยอมหยุดเลย
มีพี่วินกับคุณป้าเสื้อม่วงเข้าไปช่วยเนี่ยคนก็ไปช่วยห้ามกัน
หลังจากเกิดเหตุเธอก็ไปแจ้งความไว้ที่สนห้วยขวาง
แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความเพราะตัวเธอไม่ใช่ผู้เสียหาย
ไม่ใช่เจ้าทุกข์ ต้องให้คนขับแท็กซี่ไปแจ้งความ
เธอเองก็ไม่พอใจคือโมโหก็โมโหโกรธก็โกรธจะไปเที่ยวก็ไม่ได้ไป
คลิปนี้มันชัดเจนถึงแม้ว่าคนขับแท็กซี่จะผิดจริงก็ตาม
ในการจอดแล้วไม่เปิดไฟก็ตาม
แต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่มีสิทธิ์จะไปต่อยเขา
ไม่มีสิทธิ์ไปต่อยเขาด้วยประการทั้งปวงคุณผู้ชม
เมื่อตำรวจไม่ทำอะไรเธอก็เลยส่งเรื่องนี้มาให้เพจช่วยตีแผงเรื่องนี้

แต่ถ้าแท็กซี่คุณอยากจะเอาเรื่องคุณก็ไปแจ้งความซะ นะฮะ ใช่
หรือชายเสื้อเหลืองในภาพถ้ามันมีเหตุการณ์อื่นที่เราไม่เห็นในภาพนี้
คุณอยากชี้แจงว่าจริงแล้วมันเกิดยังไง
ชี้แจงมาได้เปิดให้ชี้แจงทั้งสองฝ่ายเหมือนกันนะครับ